มีลูกมือด้วยมีลูกน้องด้วย
ครับก็รับฟังคำเตือนเรื่องสภาพอากาศอยากให้ตรวจสอบสภาพอากาศ
กาศให้เป็นชีวิตประจำวันเลยนะ ครับผม นะค่ รับคุณผู้ชมก็ส่งเรื่องสภาพอากาศมาระนองครับฝนตกทั้งคืนเลยครับสัตหีบอากาศใช ค่ะ
สบายจากคุณยายนางนะครับอำเภอเมืองปราจีนบุรีอากาศดี ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส พี่ทิศเป้หวานมากเลย สามพิธีกรหวานมาก ๆ เลย
ที่จังหวัดพังงาที่ตำบลบางม่วงจังหวัดพังงานะครับ
บอกว่าถนนสายตะกัวป่าท้ายเหมืองนะครับคุณผู้ชม

ตอนนี้ครับต้องมีการเตรียมตัวกันอย่าง
บอกว่าต้องคือคำจะว่ายังวิกฤตว่างั้นนะฮะ
จังหวัดนครพนมระดับน้ำสูงประมาณสิบสองเมตรนะครับ
ห่างจากจุดวิกฤตเพียงหนึ่งเมตรเท่านั้น
ส่งผลกระทบให้สี่อำเภอประกอบไปด้วย
อำเภอบ้านแพงอำเภอท่าอุเทน

เกิดปัญหาน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชน

นอกจากนี้นะครับยังกระทบต่อ
ลำน้ำสาขาสายหลักของแม่น้ำโขง
ซึ่งมีแม่น้ำอูนแม่น้ำสงครามและลำน้ำก่ำนะครับ
เนื่องจากไม่สามารถระบายลงแม่น้ำโขงได้
ชนรับประทานนครพนมก็ได้เร่งเดินเครื่อง
ผลักดันน้ำและติดตั้งเครื่องสูบน้ำ
ตามประตูระบายน้ำทุกจุดครับ
ให้ระบายลงแม่น้ำโขงได้มากที่สุด

เบื้องต้นมีประชาชนได้รับผลกระทบ
กว่า ห้าหมื่น คน ครับ
มีถนนได้รับความเสียหายกว่า หนึ่งร้อย สาย

ระดับน้ำในแม่น้ำโขงของหลายจังหวัด

อำเภอทองผาภูมิที่กาญจนบุรีเนี่ย

แล้วก็มีการสลับเปิดประตูระบายน้ำสองบาน
แต่ละบานจะทำให้ปริมาณน้ำไหลออกมาจากประตูระบายน้ำเฉลี่ยนะ
คุณผู้ชมบานหนึ่งก็คือ ห้า ล้านลูกบาทเมตร
ดังนั้น สอง บานบวกกันก็รวมกันเป็น สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะ

ขณะเดียวกันก็จะมีการระบายน้ำเนี่ยผ่านช่องทางปกติอีกวันละ สี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร
ดังนั้นเรามารวมกันหน่อย สี่สิบสาม บวกกับ สิบ ก็รวมเป็น ห้าสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร
ถือว่าเป็นการเปิดประตูระบายน้ำผ่านทางสปิลเวย์ในรอบ สิบหก ปีเลยนะคะ
ซึ่งการเปิดประตูระบายน้ำผ่านสปิลเวย์ครั้งนี้เนี่ย
เบื้องต้นก็มีการกำหนดเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะเปิด ห้า วัน
ว่าผลกระทบทางด้านท้ายน้ำจะมีไม่มากนัก
เพราะว่าระดับน้ำเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ครับ ปิดท้ายที่จังหวัดพังงาเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่า

น้ำผ่านใหญ่เลยนะครับ
เชี่ยวมีสีแดงขุ่นนะครับและมีเศษไม้ไหล มีเศษไม้ไหลลงมาติดอยู่ใต้สะพานด้วยนะครับ ค่ะ สีไม้
ใหญ่เลยนะฮะ หลายคนเฝ้าระวังสะพานนี้อยู่กลัวมันจะพังเสียหายนะครับ ใช่ครับผม

เจ้าหน้าที่ได้เร่งนำเศษไม้ออกเพื่อให้น้ำระบายได้อย่างรวดเร็วนะครับ
และป้องกันไม่ให้กระแทกใต้สะพานได้รับความเสียหาย

ทางเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางม่วงก็ได้จัดชุดเฝ้าระวัง
น้ำป่าไหลหลากและล้นตลิ่งพร้อมช่วยเหลือประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ

นี่แหละคุณผู้ชมก็ยังส่งข้อความมารายงานสภาพอากาศกันเรื่อยๆนะคะ
ว่านครสวรรค์ฝนตกทุกวันนครพนมก็ตกทั้งคืนเลยเหมือนกัน
ส่วนพื้นที่ที่ฝนไม่ตกเนี่ยมีบางคล้าหัวไซฝนยังไม่ตกนะคะ
ส่วนไต้หวันที่ดูอยู่บอกว่าพายุเข้าเช้านี้

ทีมข่าวของเรามีรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบ
เพราะว่าตอนนี้ตัวเมืองเพชรบุรีก็น่าห่วงอยู่นะครับ